ตัวอย่างของบุคคลที่นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ของในหลวงราชการที่ เก้า มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน
คนคนนี้เป็นถึงสารวัตร
ท่านสารวัตรนะครับนำหลักปรัชญานี้มาใช้
แล้วก็มีการปรับปรุงพื้นที่ภายในสถานีตำรวจ
ให้กลายเป็นพื้นที่การเกษตรแบบครบวงจรคุณ
สถานีตำรวจ เออนะฮะแต่ว่าสถานีตำรวจในต่างจังหวัด
หรือว่าสถานีตำรวจภูทรส่วนใหญ่บางที่นะมีพื้นที่
แล้วก็เห็นแบบนี้เป็นโครงการตำรวจชาวนา
คนก็นึกว่าจะไปจับชาวนาเลยหรือเปล่าไม่ใช่
เป็นชาวนาเอง เป็นทั้งตำรวจเป็นทั้งชาวนาเองด้วยนะครับ
โดยพันธบรวจโทจิรวัตรพาตินทุสารวัตรใหญ่
สถานีตำรวจภูทรหนองน้อยเป็นผู้ริเริ่มโครงการตำรวจชาวนาขึ้น
จนได้ชื่อว่าเป็นสารวัตรพอเพียงในฉายาของท่านนะครับ
ของสถานีตำรวจภูทรหนองน้อยอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชายนาฏ
โดยสารวัตรพอเพียงท่านนี้บอกว่าที่ริเริ่มโครงการดังกล่าว
จากได้แรงบันดาลใจจากหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง

แล้วก็ชักชวนเพื่อนชักชวนลูกน้อง
ให้ปรับปรุงพื้นที่บริเวณโดยรอบสถานี
ให้กลายเป็นพื้นที่การเกษตรตามโครงการนี้เลยครับ
ทำเนี่ยเพื่อเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี
แล้วก็ แสดงออกให้ ให้เห็นถึงว่าสิ่งที่ท่านบอกท่านสอนเนี่ย
เราได้นำน้อมนำมาปฏิบัติมาทำเพื่อให้ทุกคนได้ ได้ได้ทำตามด้วย
แล้วก็ให้เพื่อเป็นการสำนึก และตอบแทน ตอบแทนพระคุณของพระองค์ท่าน
ซึ่งท่านทรงกรุณา พระราชทานสิ่ง โครงการเหล่านี้
ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีสำหรับ ทุกคนไม่เฉพาะไม่ใช่เฉพาะตัวตำรวจ
ถามว่าสำหรับโครงการตำรวจชาวนานี้เพาะปลูกอะไรบ้างทำอะไรบ้าง
พื้นที่การเกษตรในสถานีตำรวจภูทรแห่งนี้
มีทั้งพื้นที่สำหรับทำนาก่อนที่จะไถปรับหน้าดิน
ร่องระบายน้ำเข้าออกและช่วยกันดำนาหวานข้าว
จากนาข้าวนะก็ได้จัดทำโครงการเพาะพันธุ์ปลาสวาย

ส่วนพื้นที่ด้านข้างและด้านหลังปลูกผักสวนครัว
มะละกอมะนาวฟักพริกแล้วก็ผักสวนครัวชนิดอื่น
รวมทั้งต้นมะม่วงไว้รับประทานกันเองด้วย

โดยหลังจากที่ดำเนินโครงการตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงได้เป็นผลสำเร็จ
ทำให้ตำรวจทุกคนทำไมล่ะคุณโอ้ยสบายเลย

สักพักก็เดินเข้าไปข้างหลังหลังโรงพัก
ไปเอามะละกอมาตำส้มตำสิพริกขี้หนูก็มีมะนาวก็มี
ไปยืนเล็งรู้เลยจะทำเมนูอะไรบ้าง
ทีนี้ก็เชิญแม่บ้านตำรวจเข้ามา นะฮะช่วยทำอาหารปรุงอาหารหน่อย
แล้วก็เชิญประชาชนเข้ามานะครับ
เขาบอกว่าตำรวจดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างพอเพียง
ค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดี
และยังเป็นแบบอย่างที่ดีในการดำเนินชีวิต
ตามรอยในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วย

ใช่ค่ะก็เลยจะใช้คำว่าแบบอย่างที่ดีนี่สำคัญมากๆนะคะ
สำหรับใครที่อาจจะเข้าไปแจ้งความ